ที่สตูนนะฮะไม่รู้ว่ากรรมตามทันหรือเปล่า
พ่อค้ายาไปรับยามานะฮะเป็นยาบ้าเตรียมไปส่งให้กับลูกค้า
แต่ไปประสบอุบัติเหตุรถไปชนกันกลางสามแยก
ชนปุ๊บยาบ้าเกลือนถนนนะฮะตำรวจมาจะช่วยเรื่องของอุบัติเหตุ
กลายเป็นต้องไปจับเรื่องของค้ายาเสพติดเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางสามแยกบ้านสวนเทศในตำบลแประอำเภอท่าแพรจังหวัดสตูน
มีรถยนต์คันนี้ถูกชนท้ายเสียหายแล้วก็มีรถยนต์มิซูบิชิปาเจโร่สีขาวพลิกตะแค
กลางถนนห่างออกไปสักหนึ่งร้อยเมตรคันนี้ครับ
ชาวบ้านบอกว่ารถมิซูบิชิเนี่ยแล่นมาจากอำเภอละงูด้วยความเร็ว
พอถึงสามแยกนี้ก็เป็นไฟกระพริบก็คือแยกวัดใจนะฮะ
ไม่ยอมชะลอครับพุ่งชนเข้าไปมีรถฮอนด้าขับมาชนเข้าไป
จนพลิกตะแคงถลายไปไกลสักหนึ่งร้อยเมตร
แล้วชาวบ้านก็ไปช่วยคนขับออกมาได้
ตำรวจก็ต้องมาเพราะว่ามีเหตุรถชนกัน
ตำรวจโรงพักท่าแพรไปตรวจพบ
ตอนแรกจะไปช่วยเหลือเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ
อ้าวทำไมมีซองอะไรมีห่ออะไรตกอยู่
อ้าวยาบ้าครับค่ะมันตกจากรถคันนี้ออกมา
สุดท้ายนะต้องไปจับกลุ่มตัวคนขับ
ตอนแรกชาวบ้านไปช่วยใช่ไหมไม่ได้ช่วยแล้วฮะ

นายวุฒิชัยบัวแก้วอายุสามสิบห้าปี
พอถามเป็นยังไงเขาก็สารภาพแหละ
แล้วก็ยกรถขึ้นโอ้โหยาบ้าออกมาอีกหลายมัดทีเดียวฮะ
แสดงว่าคือมันไม่ได้มีน้อยนะคุณผู้ชม

เพราะว่าในรถตอนที่เปิดดูยังซุกอยู่ใต้เบาะอีก
ไปหมดนะฮะยกรถขึ้นไปโอ้โหหล่นมาอีกฮะ
อยู่ใต้วงใต้เบาะที่นั่งคนขับรวมแล้วนะหนึ่งหมื่นเมตร
โอ้โห เจ้าตัวสารภาพเลยเนี่ยผมรับยาบ้ามาจากสงขลา
กำลังจะไปส่งที่สตูนแต่รถมาชนซะก่อน
ตำรวจเลยเห็นเลยถูกจับเลยนะฮะ
รถก็พังแล้วก็โดนจับเรื่องของข้อหาค้ายาเสพติดด้วยนะครับ